จริงดิฉันกับคุณบุ๊กเนี่ยดิฉันน่ะนะก็เคารพ
เคารพคุณบุ๊คนะเป็นพี่น้องกัน รักกันอย่างกับพี่น้อง
รักกันแต่ไม่ถึงขั้นต้องกรีดเลือดสาบานดื่มเลือดสาบานไหมคุณ
เหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะสองคนนี้เขามาเจอกันเขาถูกใจนิสัยใจคอ
แล้วก็รักใคร่ชอบพอเคารพซึ่งกันและกัน กรีดเลือดมา หยดใส่เหล้าผสมน้ำมนต์น่ะ ครับ เออ นี่
แต่คนหนึ่งกรีดหนัก อีกคนหนึ่งกรีดเบากว่า ครับหนักหนักจนเลือดไหลไม่หยุดแบบนี้ค่ะ

พี่น้องกัน อ๋อใช้มีดกรีดกรีดตัวเอง ครับ ผมก็เลยกรีด
เสื้อโปโลบอกเออผมกรีดเบากว่าเขาอะ ใช่ไง นี่ไงคะน้องร่วมสาบานเนี่ยแหละที่แผลลึกเลือดไหลไม่หยุดเลยนะคะ โอ้อย่าทำกันแบบนี้นะ
อย่าเลียนแบบนะ ใช่ นี่เขาจะกรีดเลือดสาบานกันแต่เลือดมันดันไหลไม่หยุดนะคะ เดือดร้อนสิคะต้อง
ค่ะเมื่อวานนี้ถามนายบุญโฮมนายบุญโฮมคือคนฝั่งขวานะ
เสื้อสีเขียวขี้ม้านี่แหละค่ะเป็นคนอำนาจเจริญเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมอะรู้จักกับอภิเชษอภิเชษอายุสามสิบสี่
ฝั่งซ้ายเนี่ยอภิเชษเป็นคนอุบลผมเป็นคนอำนาจ
รู้จักกันมาสักเดือนนึงแล้วผมถูกใจ
เพราะว่านิสัยใจคอของอภิเชษเนี่ยโอเค แล้วอภิเชษเขาก็รักผม
เคารพผมทีนี้ก็เลยเออชวนกันมาเอามากินเหล้าอยู่บ่อย
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มกันอยู่ไงมันถูกชะตากันนะคุณนักข่าว
ก็สัญญากันว่าเอ้ยอภิเชษเองจะเป็นพี่น้องกับข้าตลอดไปไหมล่ะ
อะโอเคอภิเชษบอกแบบนั้นก็เลยมีการเอาเหล้าอะ
เทใส่แก้วเติมใส่น้ำมนต์ที่มีอยู่นี่แหละค่ะ
แล้วเอามีดกรีดแขนซ้ายของแต่ละคนให้เลือดเนี่ยมันติ๋งติ๋ง
ลงในแก้วเหล้าผสมน้ำมนต์หลังจากนั้นกะจะดื่มกินเลือดผสมเหล้าและน้ำมนต์ ครับ
เพื่อสาบานเป็นพี่น้องรักและเคารพกันตลอดไปไงทำแบบนี้นะคุณ
คือเขาบอกว่าเป็นประเพณีกรีดแขนผูกเสี่ยว
อันนี้เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นที่อำนาจเจริญนะ
พี่บุญโฮมเนี่ยเล่าให้ฟังพอผมกรีดแขนเสร็จแล้วปั๊บ
เอ้าทำไมอภิเชษน้องร่วมสาบานของผม
ทำไมเลือดมันไหลไม่หยุดเลยอะเลือดมันหยดออกมาเยอะมากเลย
ผมเองกรีดแขนไม่แรงไม่ลึกมากไง
น้องรักพี่มากเลยใช่ไหมเองกรีดซะลึกใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้กู้ภัยก็ต้องผสมพยาบาลให้กับทั้งคู่เลย
โดยเฉพาะอภิเชษน้องร่วมสาบานนี่แหละ
ที่มีแผลถูกกรีดลึกเหลือเกินหลังจากนั้นก็พาส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคมนะคะ
อย่าทำตามอย่าเลียนแบบนะเราใช้เป็นสัญญาหรือสาบานลูกผู้ชายก็บอกมั้ง รักกันแบบพี่น้องมันด้วยใจอะไม่ต้องแสดงออกแบบนี้นะฮะอันตราย ใช่